คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่มันสนุกสนานกันหน่อยดีกว่า
เรื่องของมวยไทยเนี่ยนะก่อนที่เขาจะขึ้นชกกันก็ต้องมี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
แบบรำสายย่อมันเป็น
เป็นยังไงไปดูกันครับ โอ้โห เดี๋ยว
โอ้โหนี่คือท่ารำไหว้ครูจริงเหรอคะคุณ?
แหมเห็นถ้าเป็นคุณครูมวยนะ
เห็นแบบนี้เอาไม้เดียวตีให้ขาหักเลย

มันแซวกันมันล้อเลียนกัน

นั่นแหละมันคือแบบว่าเขาทำมาขำ
ไม่ได้ลบหลู่หรือว่าดูหมินอะไรแบบนี้นะ
เพียงแค่ว่าคงจะมีเวลาว่างอะนะ
สำหรับนักมวยสาวกลุ่มนี้
มาจับกลุ่มรำมวยไทยแบบขำ
ขำขำคือเหมือนจะแห่เพื่อนอะคุณดูนี่ ใช่ใช่
ปกติแล้วเวลาที่เขาก่อนจะชกมวยกันเขาต้องไหว้ครูกันใช่ไหม
เหมือนสองฝ่ายเขาจะต้องเขาเรียกอะไร
เหมือนประชันกันยั่วกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็เป็นการแบบไหว้ครูก่อนจะชกมวยจริงด้วย
แต่อันนี้คือน่าจะถ่ายเล่นกันแล้วก็แบบอยากจะยั่วให้เพื่อนขำ
แต่เพื่อนก็ไม่ขำสักทีเพื่อนบอกว่าเมื่อไหร่จะจบ

ก็เป็นท่าแบบประยุกต์ประยุกต์หน่อยใส่แบบว่าลีลาเต้นเข้าไปเข้าไป

ยั่วโมโห

นี่นะตอนขึ้นเวทีจริงเขาไม่ทำแบบนี้
อันนี้เขาเล่นกันในกลุ่มเขาลองทำดูสิโอ้โหตีขาหักเลยนะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมไม่รอให้ลำจบหรอกเอาทุบเลย